ต่อกันที่ข่าวคราวของนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างท็อปจรนนะคะ
ซึ่งหนุ่มท็อปก็ออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรที่ถูกจับตามองเรื่องความรัก
หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซสาวมิ้นท์ภัทรศยาค่ะ
ทำเอาสาวอกหักกันเป็นแถวเลยนะคะเมื่อก่อนหน้านี้
พระเอกหนุ่มท็อปจรนแย้มว่ากำลังคบหาดูใจกับสาวคนหนึ่ง
ต่อมาก็เริ่มมีการเปิดเผยทีละเล็กทีละน้อยว่าสาวที่พิชิตใจพระเอกหนุ่ม
นั่นก็คือไฮโซสาวมิ้นท์พัทรัสยาซึ่งหลายคนก็จับตามองถึงเรื่องนี้อย่างไม่ห่างเลย
ล่าสุดค่ะท็อปออกมาเผยว่าไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะที่คนโฟกัสแต่เรื่องนี้
โดยเจ้าตัวปฏิเสธว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่ได้เป็นการเปิดตัวอะไรมากนัก
ก่อนจะชี้แจงว่าคำว่าแฟนไม่ใช่ประเด็นใหญ่สำหรับทั้งคู่
เพราะที่เป็นอยู่ก็มีความสุขดีค่ะ จริงๆก็ยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรกันนะครับก็เป็นเป็นรุ่นน้องที่เราสนิทอยู่ที่คุยกันอยู่ครับเราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับเราก็เราก็น้องเขาก็เป็นคนที่เราคุยกันอยู่แล้ว
ไม่ได้รู้สึกว่าคนโฟกัสอะไรมากขึ้นเพราะว่าผมก็ยังใช้ชีวิตปกติจริงๆไม่ได้เปิดตัวอะไรนะครับ
ก็คือผมก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดอะไร
เพราะว่าเราก็ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ไม่ได้อยากจะต้องมาเปิดมาปิดอะไรครับ
แต่ว่าคือเราก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันคนหนึ่งให้กำลังใจกัน
ไม่ใช่ไม่ได้ปากแข็งอะไรเลยครับผมก็
ก็เราก็บอกบอกตลอดว่าจริง ๆ แล้วเราก็เราก็สนิทกัน
เรียกว่าเป็นคนพิเศษ สถานภาพเรียกว่าศึกษาดูใจกันได้ไหมครับ ก็

ผมว่าคำว่าแฟนมันไม่ได้มันไม่ใช่ประเด็นใหญ่
นอกจากนี้นะคะพระเอกหนุ่มยังชี้แจง
ถึงเรื่องกลุ่มแฟนคลับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ทะเลาะกัน

และมาเจอกันเป็นครอบครัวเดียวกันจะดีกว่าค่ะ

จะจริง จากนี้จะมีไปคุยกับกลุ่มแฟนคลับ ไม่ครับ

เรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของแฟนคลับเนาะ

ก็ มาติดตามผลงานครับ
แล้วก็มีงานวันไหนก็มาเจอกันได้ครับ

เรามาอยู่เป็นครอบครัวเล็กกันก็ได้ครับ